นี้ไปกินร้านอาหารตามสั่งหรือร้านอาหารอะไรก็ตามเนี่ย
คุณอาจจะต้องรับให้ได้กับราคาที่เพิ่มขึ้นค่ะ
หรือไม่ก็รับให้ได้กับไข่ฟองไข่ดาวที่เล็กลง
เพราะอะไรอะคือแม่ค้าอาจจะเคยซื้อ
ซื้อเบอร์สามมาขายว่าเล็กแล้วนะ
คราวนี้จะต้องเบอร์สี่ไง
เพราะว่ามันแพงขึ้นทุกเบอร์แล้วครับคุณผู้ชม
อั้นไม่ไหวแต่ว่าก็มีคำอธิบายมาจากกรมการค้าภายในนะ
ว่าทำไมมันถึงขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะลงเพราะเหตุผลอะไร
แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับทางเครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่
มาจากทั้งแปดริ้วจากเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ชนบุรี
รวมไปถึงลุ่มแม่น้ำน้อยเนี่ยเขาประกาศแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละ
หน้าฟาร์มเกษตรกรอยู่ที่ฟองละ สามบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ขึ้นราคาไข่ถ้าเทียบเป็นฟองนะฟองละขึ้นมาสิบสตางค์
หรือว่าแผงละสามบาทมีผลตั้งแต่วันนี้เลยครับ
สิงหาคมเป็นการปรับขึ้นครั้งที่สามแล้วนะคุณผู้ชม
นับจากการปรับครั้งแรกรอบแรกเนี่ยเมื่อวันที่หกกรกฎาคมรอบนั้น
ปรับขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์รอบแรกคือมันสามบาทก่อน
ปรับขึ้นมาเป็นสามบาทยี่สิบสตางค์ครั้งที่สองปรับไปเมื่อสิบเก้ากรกฎาคม
อีกยี่สิบสตางค์ไข่ไก่ก็ขยับไปจากฟองละสามบาทยี่สิบก็เป็นสามบาทสี่สิบ
แล้วก็มาวันนี้ครับสามสิงหาคมอีกห้าสิบเอออีกสิบสตางค์ก็รวมเป็นสามครั้งเนี่ย
ขึ้นมาห้าสิบสตางค์แล้วนะหรือว่าแผงละสิบห้าบาทเข้าให้แล้วครับ
แต่ว่าประเด็นไข่ไก่ขึ้นราคานี่นะทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในครับ
ร้อยตรีจักรายอดมณีเนี่ยก็บอกว่าราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มที่ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง
ถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง เป็นการขึ้นราคาตามกลไกตลาดครับคุณผู้ชม ครับ
เพราะว่าปริมาณไข่ในระบบเนี่ยมันลดลง เดี๋ยวถ้าหาก ไข่มันออกมาในตลาด
แล้วขายไม่ได้เนี่ยนะถ้าราคาแพงขึ้นจนมันขายไม่ได้เดี๋ยวราคาก็จะปรับลงมาเองครับ
เป็นคำชี้แจงจากรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะ นอกจากไข่ไก่แล้วคุณผู้ชมฮะน้ำตาล อ่า
น้ำตาลก็ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นโลละหนึ่งบาทครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาละหนึ่งสิงหา ครับ
ก็ทำให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยต้องแบกรับภาระต้นทุนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพี่เบิร์ดนะพวกร้านขนมอะ สายหวาน แน่นอน แน่นอน
เพราะว่าส่วนผสมหลักคืออะไรก็น้ำตาลกับไข่ไก่นี่แหละโอ้โหอย่างร้านขนมไทยเร่รัยในตลาดโต้รุ่งร่วมจิตที่ขอนแก่น
เจ้าของร้านบอกเขาก็โดนเหมือนกันกระทบโดยตรงเลยไอ้น้ำตาลปรับขึ้นหนึ่งบาทต่อกิโลเนี่ยแต่ร้านพี่เขายังไหวอะพี่ปุ้ย
เขาบอกยังแบกต้นทุนไหวอยู่ ก็เลยขนมของเขาไม่ขึ้นราคานะ ปริมาณก็ไม่ลดลงด้วยครับ ค่ะ
แต่แต่พี่เขาบอกถ้าราคามันราคาวัตถุดิบนะมันยังขึ้นแบบนี้ทั้งไข่ไก่ทั้งน้ำตาลมันยังขึ้นอยู่
อาจจะต้องขออนุญาตปรับขึ้นมานิดหน่อยราคาขายต้องขึ้นหน่อยนึงหรือไม่ก็อาจจะต้องลดปริมาณลงนิดนึง
ให้มันเหมาะสมกับราคาขายครับ สำหรับราคาน้ำตาลทรายขาวที่ปรับขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาทนั้นเนี่ยมีผลมาตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมแล้วคุณผู้ชม อืม
ปรับขึ้นจากเดิม ยี่สิบสอง บาทเป็น ยี่สิบสาม บาท อันนี้ราคาส่งนะ หากแม่ค้าร้านชำซื้อมาขายต่อเนี่ยราคาอาจจะเพิ่มขึ้น ครับ
บางร้านขาย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมก็มีเหมือนกันครับ บริษัทผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ก็บอกถึงเหตุผลในการขอปรับขึ้นราคา
หลักๆก็ต้นทุนการดำเนินการที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะราคาพลังงานนั่นเองครับทำให้ต้นทุนค่าขนส่งมันก็เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
คือจริงเรื่องของน้ำมันนะน้ำมันน้ำตาลหมายถึงน้ำมันพืชนะน้ำมัน วัตถุดิบต่างๆที่ใช้กินเข้าไปเนี่ย
แต่ท่านต้องฟังประชาชนคือประชาชนเขาเดือดร้อนขอให้เขาได้บ่นหน่อย
แล้วท่านก็ฟังแล้วท่านก็ชี้แจงเท่านั้นเองนะครับมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปดีกว่านี้ไม่ได้ด้วย